คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่เรื่องของความคืบหน้าที่มีแท็กซี่กับรถมอเตอร์ไซค์
เขาก็ปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็มีเรื่องลงไปชกต่อยเอามีดไปแทงกัน
ก็จับได้แล้วเพราะว่าเขาไปมอบตัวในส่วนของคนขับรถมอเตอร์ไซค์
ล่าสุดเขาโดนข้อหาค่อนข้างหนักเหมือนกันกับข้อหาพยายามฆ่า
คือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้โดนข้อหานี้
แทงมาขนาดนั้นแล้วเนี่ยไม่โดนข้อหานี้จริงเหรอ
อารมณ์ร้อนขนาดนั้นนะฮะซึ่งเขาก็ได้ไปยกมือขอโทษขอ
โพยเพราะว่าเดินทางไปที่สอนอกันแล้ว
เอาไปฟังเสียงที่เขาไปขอโทษคู่กรณีกันหน่อยนะครับ
หลังเกิดเหตุก็ไปเจอกันที่โรงพักไปขอโทษขอโพยผมขอโทษพี่นะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทางด้านของพันตำรวจเอกอำนาจหาญชนะผู้กำกับการสน.แสมดำก็บอกว่าหลังจากตำรวจได้ลงพื้นที่กดดันในสิทธิชัยที่บ้านพักจนคนในครอบครัวก็เกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัวนะฮะเขาก็มามอบตัวเองที่โรงพักนะครับ แล้วก็โดนไป อืม
ห้าข้อหาด้วยกันหนักที่สุดคือหนึ่งเลยข้อหาพยายามฆ่าสองทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสามขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเด็บร้อนของผู้อื่นสี่พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและห้าขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียงหนักมากนะครับโดยเฉพาะข้อหาแ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถตามแท็กซี่มาแล้วจังหวะนั้นมันเป็นทางแคบแต่เห็นว่าเอ๊ะทางขวามันมีช่องให้แซงได้ก็ตัดสินใจแซงขึ้นไป จากนั้นแท็กซี่ก็บีบแตรใส่เขาด้วยความโมโหประกอบกับเขามีปัญหาครอบครัวมามีปมในใจมาอยู่แล้วก็เลยเลือดร้อนขึ้นมาก็เลยก่อเหตุนะฮะส่วนมีดที่ใช้เนี่ยเจ้าตัวอ้างว่าปกติแล้วเป็นคนไม่ได้พก
มีแต่วันนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เอาผลไม้มาฝากแล้วที่บ้าน
จากบริษัทกลับบ้านไปด้วยก็จะไปปอกนะฮะแต่
ก็เกิดเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละครับ พ่อเป็นเขาไปทำสวนมาอย่างเงี้ย

ผมก็เลยผมก็เลยบันดาลโทษะอารมณ์บวกเครียดด้วยพี่
ก็ปัญหาหลายอย่างนะครับก็เลยทำให้ไม่ทันคิดนะก่อเหตุขึ้นมา
ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่คุณกิติพงศ์คนนี้
ก็เดินทางมาที่โรงพักเหมือนกันนะครับ

ผู้ต้องหาก็ขอโทษขอโพยแล้วก็พร้อมให้อภัย
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขัง
เนื่องจากว่าเป็นอัตราคดีที่มีอัตราโทษสูง